หน่วยปฏิบัติการพิเศษคอมมันโดกองบังคับการปราบปราม
ก็ได้ถูกรับเลือกจากหน่วยสืบสวนสอบสวนกลางของสหรัฐ
แล้วก็เทคนิคในการเผชิญเหตุในสถานการณ์ฉุกเฉิน
ทำกลางภัยก่อการร้ายที่กำลังคุกคามหลายพื้นที่
รวมทั้งในภูมิภาคอาเซียนนะครับ
ฝึกในครั้งนี้ก็เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับการก่อการร้าย
ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต
เราจะไปติดตามรายละเอียดการฝึกในครั้งนี้
จากคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษสยบริปูสถาน

กำลังสาธิตการเข้าตรวจค้นอาคาร
เพื่อช่วยเหลือตัวประกันในที่เกิดเหตุ
ภายใต้การฝึกอบรมที่มีชื่อว่า
เลือกตำรวจคอมมาโดจากประเทศไทย
เข้าอบรมที่ประเทศสหรัฐอเมริกาจำนวน ห้า นาย
เพื่อกลับมาถ่ายทอดยุทธวิธีให้กับหน่วยอื่น
ในการรับมือต่อสถานการณ์ต่าง
ของหน่วยคอมมาโดกองปราบในครั้งนี้นะคะ
นั่นก็คือตัวประกันที่อยู่ด้านในค่ะ รวมไปถึงความปลอดภัยในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ซึ่งจะต้องมีการ
ระวังรอบทิศทางเพื่อให้เกิดความเสี่ยงต่อชีวิตน้อยที่สุดค่ะ
ภารกิจที่ท้าทายความสามารถของการฝึกหน่วยจู่โจม

เพราะในสถานการณ์จริงหากเกิดการปะทะ

จะได้รับบาดเจ็บมีค่อนข้างสูง

จากการฝึกใช้อาวุธจนชำนาญแล้ว
ขั้นตอนการผสมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บ
ก็เป็นสิ่งสำคัญในทุกภารกิจอีกด้วย

จะเข้าถึงพื้นที่อาจจะช้าเกินไป หลังจากนั้นแล้วที่เรากลับมาเนี่ย เราก็เอาวิชาความความรู้ตรงนั้นเนี่ยกลับมาถ่ายทอดเลย เขาอุดช่องโหว่ของข้อบกพร่อง ซึ่งเจ้าหน้าที่ law enforcement ของเขาเนี่ยเข้าไปใน
เกิดเหตุแล้วไม่รู้ขั้นตอนการปฏิบัติว่าจะปฏิบัติยังไงขั้นตอนเขาเมื่อมีเหตุแล้วมีเกินเลิกยิงตัวประกันแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจยังเงอะงะทำอะไรไม่เป็น นั่นคือสิ่งที่เขาสอนให้พวกพี่ในการตัดสินใจ
แล้วก็มาถ่ายทอดให้กันดีกว่า เวลามีเหตุปุ๊บคุณจะต้องทำยังไง ขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม ขอไม่บอกดีกว่า

แต่ที่เหนือสิ่งอื่นใด
ชีวิตของตัวผู้ปฏิบัติเองก็สำคัญ

พร้อมแสดงความพึงพอใจกับการถ่ายทอดความรู้

ที่ได้ให้ความใส่ใจในเรื่องของการปฏิบัติการ
ยับยั้งการก่อการร้ายอย่างรวดเร็ว
เนื่องจากปัจจุบันคงเป็นที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า

เริ่มมีแนวโน้มความเสี่ยงต่อการก่อการร้ายมากขึ้น เขามอง แผนประทุษกรรมคนร้ายเนี่ยมันมีสิ่งบอกเหตุว่าโอกาสที่จะเกิดมันมีมากขึ้นในเอเชียอาคเนย์ใช่ไหมครับเขาเขาเขาถึงเขาถึง
ประเทศแล้วไปทำไมไม่มีประเทศข้างรอบบ้านเราล่ะงั้นประเทศมันอาจจะ เป็นประเทศในในกลุ่มเป้าก็ได้เขาถึงเจาะเอาประเทศเราเราไปฝึกอย่างนี้สิ่งที่เราได้มามันไม่ใช่เฉพาะในเรื่องการปฏิบัติตำราเนี่ย
เขาผลิตตำราออกมาที่ได้มันอินเด็กซ์เล่มใหญ่หนึ่งเล่ม
เป็นขั้นตอนทั้งหมดแต่ตอนนี้พี่ให้ลองเปิ้ลเนี่ยแปลเป็นภาษาไทย

เป็นหนังสือซึ่งซึ่งเขาทำวิจัยแล้วก็แต่งใหม่
แล้วตำราตัวนี้เราจะส่งให้กับหน่วยปฏิบัติการทั่วประเทศ
ซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษชุดแรกของประเทศไทย
นำเทคนิคและทักษะกลับมาประยุกต์ใช้ในการทำภารกิจ
เพื่อรับมือต่อทุกสถานการณ์ก่อการร้าย
รวมไปถึงให้ตำรวจหน่วยนี้เตรียมเผยแพร่ความรู้ที่ได้รับ
ไปยังหน่วยปฏิบัติการพิเศษของตำรวจหน่วยอื่นในอนาคตอีกด้วย
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน